เอาละครับเราเริ่มต้นกันด้วยการดูเหตุความคืบหน้า
หลังจากที่เมื่อยี่สิบพฤษภาคมเนี่ยไปเจอศพของสาวบาเบียที่พัทยา
ใช่คุณรัฐคือมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ตั้งแต่วันที่สิบหกแล้ว

หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลยจนกระทั่งต้องไปไล่กล้องวงจรปิด

ตามไปดูเอาเจอศพถูกฆ่าถูกแทงพลุนทั้งหน้าทั้งตัวอยู่ในห้องขึ้นอืดแล้ว
แล้วพอไล่กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นในกิ๊กกับในแฟรงค์เป็นสองคนสุดท้ายที่ได้เจอผู้ตาย
กิ๊กลงมาส่งแฟรงก์ก่อนหลังจากนั้นเดินกลับเข้าไปที่ห้องของรัฐแล้วก็มีตอนช่วงเก้าโมงเช้า
กิ๊กลงมาขึ้นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินขี่ออกไปแล้วก็ไม่ขี่กลับมาอีกเลย
ตำรวจตามแฟรงค์มาได้ก่อนแฟรงค์บอกกิ๊กนั่นแหละครับคนฆ่า

แล้วมาเจอศพเนี่ยคือยี่สิบพฤษภาคม
วันนี้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวในกิ๊กได้แล้วนะฮะ

เขามีฉายาคือกิ๊กกิโลสิบอยู่ที่กิโลสิบสัตหีบชนบุรี

ไปดูหน่อยนะครับตอนที่ตำรวจเนี่ยไปตามจับกลุ่มตัวได้
มันก็จบอะแต่พี่เดี๋ยวมันมันมันมันไอเนี่ยมันหมุนไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก เออพี่เข้าใจเองก็ดูดบุหรี่สบายใจไอ้เนี่ย เราทำเขาเราก็ต้องตามนี่แหละ ยอมไหมพี่ผมยอม ครับผม นี่มีขอดูดบุหรี่ก่อนด้วย แล้วก็อ้างไปต่างๆนานานะฮะมันติดหนี้ผม ใช่ครับ
คือผู้ตายเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วย
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ คนที่เสียชีวิตก็คือ นางสาวรัตนาธรรมรักษ์นะฮะ
ชื่อเล่นชื่อรัฐนะครับอายุสามสิบสองปี
ส่วนคนก่อเหตุที่ทำร้ายเธอจนเสียชีวิตเมื่อสักครู่นี้ที่ตำรวจไปจับนะครับ
นายวัชรพล อันสงครามหรือว่าในกิ๊ก นะมีฉายากิ๊กกิโลสิบอายุ สามสิบเก้า ปี
ก่อเหตุที่ชนบุรีนะฮะ หนีไปอยู่นู่นนะฮะนี่เป็นเพลิงพักนะครับ
อยู่ท้ายหมู่บ้านตะบนกุฎบากจังหวัดสกลนคร
ตำรวจมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ในกิ๊กอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายก่อนจะไปเจอศพนะครับ
ถ้าเริ่มเลยเนี่ยวงจรปิดก็คือตอนตีสี่ สิบหกพฤษภาคม
จะเห็นในกิ๊กเดินออกมาจากห้องพักของผู้ตายมากับเพื่อนนะฮะ จากนั้นในกิ๊กก็เดินกลับเข้าไปที่
จนกระทั่งเก้านาฬิกาวันต่อมาคือสิบเจ็ดพฤษภาคม
กล้องวงจรปิดของห้องพักที่เกิดเหตุ
จะเห็นในกิ๊กขี่จักรยานยนต์ออกไปคนเดียวนะฮะออกไปคนเดียว
แล้วถึงมีคนไปเจอศพ รัฐหรือว่านางสาวรัตนาก็คือเช้ายี่สิบพฤษภาคม
จากนั้นตำรวจเนี่ยก็ไล่สืบสวนเลยนะฮะ
สืบสวนจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของในกิ๊กนั่นแหละ
ไปพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของในกิ๊ก อยู่นู่นก่อนเลยฮะ
จังหวัดกรสินช่วงเช้าเมื่อวานนี้
แล้วไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือในกิ๊กอีกครั้งหนึ่ง
ในพื้นที่สกลนครเมื่อช่วงเย็น
ตำรวจก็เลยติดตามไปจับกลุ่มตัว
คงคิดว่าไปถึงนู่นแล้วเปิดใช้โทรศัพท์มือถือได้มั้ง
ไม่น่าจะถูกตามตัวสุดท้าย ตามจนได้นะครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจคุมตัวในกิ๊ก มาสอบสวนดำเนินคดีต่อที่ท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือสพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
นี่ตัวในกิ๊กนะฮะถูกคุมตัวมาถึงแล้ว

ฝ่ามือด้านซ้ายเนี่ยมีร่องรอยเศษกระจกบาดอยู่หลายแผล
แล้วก็มีร่องรอยเหมือนกับถูกกัด
เข้าที่งามนิ้วมือด้วยระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ในกิ๊กนี่เขาสารภาพอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
เขายอมรับว่าทำร้ายนางสาวรัตนาจนเสียชีวิตจริง
แต่บอกว่าปมเหตุมาจากการทวงเงินค่ายาเสพติด
ที่ผู้ตายเนี่ยติดค้างอยู่สามหมื่นบาท
วันเกิดเหตุในกิ๊กอ้างว่ามาหาผู้ตายที่ห้องแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

จากนั้นรัฐเนี่ยบ่ายเบียงไม่ให้เงิน
แล้วก็ขึ้นเสียงเสียงดัง
กิ๊กก็เลยใช้มือเนี่ยปิดปากแล้วก็บีบคอด้วย
ทำให้รัฐเนี่ยกัดเขาเข้าที่ฝ่ามือ

แล้ว มีการไปกระแทกกับผนังจนกรอบรูปเนี่ยมันตกลงมาแตก
รัฐก็เลยคว้าเศษกระจกกรอบรูปที่แตกอะมาแทงเขา
กิ๊กบอกตัวเขาเนี่ยก็เลยคว้าเศษกระจกแทงสวนใส่ไปเหมือนกัน
โดยแทงรัดไปสามสี่ที จนเขาเสียชีวิต ก่อนจะหลบหนีไป
คือตัวในกิ๊กเขายอมรับว่าเขาก็มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ตายอยู่ด้วย
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเพียงแค่ไปมาหาสู่กันเท่านั้น
วันที่ไปเจอกันก็คือไปทวงเงินค่ายาเสพติด
ก็อยากขอโทษครับ อยากขอโทษครอบครัวครับที่ว่าก็ทำผิดไปครับ
เราเจตนาที่จะฆ่าเขาไหม

โมโหครับ แกะรอยยังไงครับพี่
มันโมโหครับมันเป็นความโมโหครับ
แต่ก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้เจตนาจะฆ่าเขา

คือแค่อารมณ์ชั่ววูบ ครับผม
นี่คำกล่าวอ้างแล้วก็ การรับสารภาพของผู้ก่อเหตุนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของในกิ๊กที่
ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะฮะ

แถวนี้เขาจะไล่เป็นกมด้วยนะ
มีกิโลสิบกิโลสิบเอ็ดกิโลสิบสองเนี่ยในกิ๊กเขาฉายากิ๊กกิโล
นะครับ ป้าแมวเป็นญาติของในกิ๊กนะฮะป้าแมวบอกว่าหลังจากรู้ข่าวที่เกิดขึ้น
พ่อกับแม่ในกิ๊กนี่ตกใจมาก เสียใจมากที่ลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้
ถึงขั้นฆ่าคนตาย ปัจจุบันอายุสามสิบเก้านะครับในกิ๊ก
ป้าแมวบอกตอนเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ย เขาเคยมีข่าวลือกันว่าในกิ๊กเคยไปก่อคดีฆ่าคนตาย
แต่ก็ไม่มีใครรู้ข้อมูลว่าจริงไม่จริงอย่างไร แล้วอยู่ดีในกิ๊กก็ไม่ค่อยกลับมาที่บ้าน
เหลือแต่พ่อกับแม่แล้วก็ลูกชายของในกิ๊กอยู่ที่นี่ตอนนี้สงสารพ่อกับแม่ในกิ๊กมาก
เพราะว่าเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำกันหมด ไม่รู้ว่าจะมีเงินไปช่วยเหลือลูกชายเรื่องคดีหรือเปล่า
ถามเรื่องของเขาเลยอะ ไม่เคยยุ่งเรื่องเขาเลยไม่เคยถามไม่เคยอะไร แล้วหลังหลังจากที่เขาพอมารู้ว่าเออเนี่ยเขาไปเกาะเหตุเนี่ยที่บ้านเขาตกใจไหมอะ ก็แม่เขาก็ตกใจแหละเนาะคนเป็นแม่เนาะ เขาคงจะตกใจเพราะดีไม่ค่อยได้นี่กับเขาแล้วอยู่แต่เลี้ยงหลานอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้นี่เขาหรอกเขาก็ต้องตกใจแหละคนเป็นแม่
นายกิ๊กเนี่ยที่เป็น ผู้ต้องหาที่ถูก จับได้ครับ ไม่รู้ เลยรู้ไหมว่าเขาคซึ่งลูกสาวเนี่ยมี ลูกกับ อดีต สามีอยู่สอง คน ไม่รู้จัก
ทำให้ตอนนี้ ต้องมารับภาระในการส่งเสียดูแลหลาน
พ่อกับแม่เองก็อายุเยอะแล้ว
ยอมรับว่า หลังจากที่ลูกสาว ได้ ทำงานเป็นสาวบาเบียอยู่ที่ พัทยา ไม่แต่งตัวมาเหมือน กับ คนดูแลหอ
พฤติกรรมของลูกสาวก็เปลี่ยนไป
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
แล้วหลังก็ไม่ส่งเงินมาให้แม่แล้ว
นำซ้ำยังโทรมาขอเงินแม่ทุกเดือน
ล่าสุดถูก ตำรวจจับพร้อมกับเพื่อน แล้วตอนนี้ เขาบอกว่า

จากนั้นลูกสาวก็ย้ายไปอยู่
แหละแล้วโทรมาบอกแม่ว่า ได้ชอบ พออยู่กับ ผู้ชาย คนหนึ่ง บ่ต้องเอาดอกล่างนี่มันน่า เกลียด
แต่ไม่ใช่คนก่อเหตุนะไม่ใช่ในกิ๊ก ตอนนั้นแม่ยังเตือนว่า
ดูให้ดีนะถ้าเขามีครอบครัวแล้วก็อย่าไปยุ่ง แล้วลูกสาวก็
บอกกลับมาบอกตอนนี้เลิกกันไปแล้ว จากนั้นทุกครั้งที่แม่โทร
หาแม่บอกมักได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ด้วยตลอดบางครั้งลูกก็
บอกว่าถูกทุบตีทำร้าย ยอมรับว่าแม่ไม่เคยรู้จักในกิ๊ก แล้ว
ก็ไม่เชื่อด้วยว่าปมก่อเหตุมาจากเรื่องการทวงเงินยาเสพ
ติดสามหมื่นบาท เพราะที่บ้านเนี่ยส่งเงินให้ลูกสาวใช้ตลอด ตอน
นี้แม่บอกอยากให้ตำรวจช่วยตามอีกอย่างหนึ่งนะฮะค่ะก็คือรถยนต์
กับรถจักรยานยนต์ของลูกสาวนะแม่บอก มันหายไปอะ อยากให้
ตำรวจช่วยตามกลับคืนมาให้หน่อย
ไม่อยากให้ลูกสาวตายฟรีๆ เพราะว่าลูกเขายังมีสองคน
เงินสามหมื่นนะถ้าเรื่องยาเสพติดไม่ใช่น้อยนะ เพราะว่ายายไม่
เชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกสาวฉันเกลียดยาเสพติดที่
สุดนอกจากเขาจะเอาบังคับให้กินและติด ผมคิดว่ามีผู้
ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าพยานให้การไม่ตรงกับ
ผู้ต้องหาแล้วก็มีคนหนึ่งกลับคำให้การด้วยครับคาดว่าน่าคนนี้
น่าจะรับจ้างมา มามารับจบครับ อ๋อ ชนวนเหตุเราพอทราบไหมครับว่าเกิดจากอะไร ชนวนเหตุ เกิดจาก ปมหึงหวงนี่แหละครับแต่ มีคนอยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ ส่วนเรื่องทางคดี
นะครับตำรวจแจ้งข้อหากับในกิ๊กก็คือทำร้ายร่าง
เรื่องต้นเนี่ยพบว่ามาจากการขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติด
แล้วก็เรื่องการติดหนี้กัน
รวมทั้งยังมีประเด็นเรื่องความหึงห่วงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เนื่องจากคนก่อเหตุกับผู้ตายเขาเพิ่งคบหากัน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะฮะ